กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องหวานจากอุดรธานีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อเพื่อพลิกวิกฤตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวเพราะบ้านของเขาลำบากเหลือเกิน
เอาใจช่วยนะครับกับคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

คนคงเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายสำเนียง

น้องหวานทำให้เต็มที่นะลูกนะค่ะขอให้โชคดีนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ขอเชิญยายสำเนียงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ยายครับเราจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
ยายจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกว่ายายจะตอบเรื่องไหน
แล้วยายจะต้องวางเอาไว้ว่าเรื่องไหนน้ำหวานจะขึ้นมาตอบ
เอาใจช่วยนะเลือกให้ดีนะยายนะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ จ้า
เรื่องที่หนึ่ง บัตรประจำตัวคนพิการ
เรื่องที่สองหอยขม
เรื่องที่สามการ์ตูน
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้า ออยเลอร์
เรื่องนี้ยายสำเนียงต้องเลือกก่อนยายจะเลือกเรื่องไหนครับ
บัตรประจำตัวพิการจ้ะ
บัตรประจำตัวคนพิการครับ
ยายที่บ้านเรานั้นมีคนได้รับสิทธิ์

มีตานแล้วก็น้องปามก็น้องเมย์จ้ะ
ก็คือแม่แล้วก็ลูกทั้งสองนี่เองนะครับ

ทั้งสามคนนี้มีบัตรประจำตัวคนพิการใช่ไหมฮะ

เคยดูไหมครับว่าบัตรนี้มีข้อมูลอะไรบ้าง

เขาระบุข้อมูลเอาไว้ที่แน่เลยก็คือชื่อละ
แล้วก็มีอะไรบ้างยายพอจะรู้ไหม

ต้องนึกนะเพราะว่ายายเป็นคนเก็บไว้เองด้วยนะครับ
เพราะว่าคำถามเรื่องนี้เกี่ยวกับบัตรประจำตัวคนพิการ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประจำตัวคนพิการของปามมี่คือเลขใดตัวเลือกที่หนึ่ง สองหนึ่งสี่
ตัวเลือกที่สองสามสองหก ตัวเลือกที่สาม หกสองเจ็ด
ตัวเลือกที่สี่ สี่สองสี่ เออคุณยายเดาเอานะ
ไม่ได้ดูสังเกตดูสักทีเลยนะน่าจะน่าจะเป็นตัวนั้นนะ
ถ้าพร้อมแล้วยายสำเนียงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อที่สองจ้ะ
ตัวเลือกที่สองสามสองหกครับ
ยายสำเนียงยังไม่หมดหน้าที่ครับยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือน้องหวานน้องปัมมี่น้องเมย์และน้องส้มยายจะเลือกใคร
น้องน้ำหวานจ้ะ จ้ะ น้องหวาน แล้วยายจะเลือกเรื่องไหนให้น้องหวานขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่องก็คือหอยขมการ์ตูนบ้านของเรา
บอยเลอร์ บ้านของเราจ้ะ ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้น้องหวานครับ
เพราะว่าน้องน้ำหวานนี่นั่นเขาเลิกโรงเรียนมานี่คือ จะมาวิ่งเล่นกับน้องอยู่หน้าบ้าน
เพราะฉะนั้นบ้านที่น้องหวานเกิดหลังนี้ก็คงจะคลุกคลี จ้ะ
ขอให้โชคดีนะครับเชิญน้องหวานมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่คุณยายจะเลือกให้ถ้าเป็นหนูเลือกเองหนูจะเลือกเรื่องอะไรลูก
ก็บ้านของเราค่ะ ที่บ้านนี่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างลูก
มีตู้เย็นแล้วก็หม้อหุงข้าว แล้วก็
โทรทัศน์ค่ะ ใครเป็นคนซื้อลูกตู้เย็นนี้ พ่อกับแม่ค่ะ
แต่ว่าพ่อเป็นคนเลือกค่ะ พ่อกับแม่อย่างที่บอกนะครับว่า
พ่อเป็นคนเลือกด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรักษาไว้ให้ดีมากที่สุดนะครับ
ตู้เย็นนี้มีคนไปเขียนอะไรไว้ที่ตู้ด้วย
เคยสังเกตหรือเปล่า ที่ประตูด้านล่างนี้เหมือนมีคนวาดรูปอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง เคยค่ะ
แต่ประตูด้านบนเป็นการเขียนตัวเลขเอาไว้เคยเห็นหรือเปล่า เคยค่ะ
หนูตั้งใจฟังให้ดีนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลขลายมือที่เขียนอยู่บนตู้เย็นคือเลขอะไร
ที่หนึ่งหกสามห้าสองศูนย์ตัวเลือกที่สองหกห้าศูนย์สามสอง
ตัวเลือกที่สาม หกห้าสามศูนย์สองและตัวเลือกที่สี่ หกสามห้าศูนย์สอง
หนูจำได้ว่าตัวท้ายมันเป็นเลขศูนย์หนูก็เลยเลือกตอบข้อหนึ่งค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องน้ำหวานเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง หกสามห้าสองศูนย์ครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะเอาล่ะหวานยังไม่หมดหน้าที่
หวานจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ พี่ส้มค่ะ พี่ส้ม
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ส้มขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องหอยขม การ์ตูน ออยเลอร์
หอยขม ทำไมเลือกเรื่องหอยขมให้พี่ส้มมาตอบ ค่ะ
เพราะพี่ส้มก็เป็นคนไปละไปไปสับตูดมันค่ะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นขอเชิญพี่ส้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขาย อ๋องมหอยขายหอยขมเนี่ยไปงมที่ไหนผมถามหน่อย
สระของคุณย่าค่ะ สระของย่า ก็คือคลองที่บ้านเนี่ยเหรอฮะ จ้ะ
และตามท้องไร่ท้องนามีไหมมันขึ้นไหม มีจ้ะหอยนา
ถ้าขายเนี่ยปกติขายที่ไหน ขายตามหมู่บ้านจ้ะ
ชาวบ้านซื้อกันเองและรายได้เป็นยังไงครับ

ถุงนึงนี่มีสักประมาณกี่ตัว

ก็ขายโลละยี่สิบถูกนะ
ที่เราถามเนี่ยนะครับเพราะว่า
มันมีประโยชน์กับคำถามที่กำลังจะถามต่อไปนี้
พร้อมไหมฮะพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้ว
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ หอยขมกระมังนี้หนักกี่กิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งแปดกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สอง แปดจุดห้า กิโลกรัม
ตัวเลือกที่สามเก้ากิโลกรัม
ตัวเลือกที่สี่ เก้าจุดห้า กิโลกรัม
ส้มเชิญทางนี้ครับ

หอยขมกระมังนี้บวกกระมังเข้าไปด้วยนะครับ

เหมือนหอยมันจะ เยอะนิดนึงอะค่ะเลยตอบข้อสาม

ถ้าพร้อมแล้วคุณส้มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามเก้ากิโลกรัมครับ
ตอนนี้พี่ส้มจะต้องเลือกแล้วว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
น้องเมปามี่ค่ะปามี่ค่ะถ้าเป็นปามี่
แล้วพี่ส้มจะเลือกเรื่องไหนให้น้องปามี่ขึ้นมาตอบครับ การ์ตูนค่ะ การ์ตูน ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องปามี่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ตั้งใจนะลูก เอาล่ะ ค่ะ

หนูชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรมากที่สุด
ไม่ใช่แอนจูลี่โชว์
ธอมแอนเจอรี่เหรอลูก

ถ้าตอบว่าชอบดูธอมแอนเจอรี่นะลูก
ในธอมแอนเจอรี่นี้มีตัวละครอะไรบ้าง

มีแมวแมวชื่ออะไร

ธอมแล้วมีอะไรอีกลูก
หนูชื่อจิวลี่

หนูพร้อมไหมจะตอบคำถาม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในการ์ตูนเรื่องธอมแอนเจอรี่
ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สองสีดำ
ตัวเลือกที่สามสีแดง
ตัวเลือกที่สี่สีน้ำตาล
หนูดูบ่อยมากเลยค่ะ
จางได้ ถ้าจมูกทองสีดำ

ตัวเลือกที่สองสีดำครับ
ขอให้โชคดีนะคะคนสวยคนเก่ง

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องหวานนะครับว่า
จะสามารถคว้าเงินทุนกลับไปบ้าน

ไปสร้างบ้านที่เขาอยากทำให้กับน้องเขาได้สำเร็จหรือไม่
ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
หอยขมกระมังนี้หนักกี่กิโลกรัม

จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
มาดูไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชม
ถูก